กลางทะเลค่ะคุณผู้ชมคะมันเกิดเหตุการณ์คือตอนที่เรือของเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจเรือประมงเวียดนาม แล้วปรากฏว่ามันมีเหตุการณ์เป็นเรือเนี่ยไฟลุกอยู่กลางทะเลเลย เดี๋ยวดูตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจกันหน่อยดูตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปไล่ติดตามค่ะ อ้อ อุ๊ย
ตรวจพบประมงต้องสงสัยตอนนี้กำลังทำการอะไรไล่ติดตามครับ เลขหัวเรือไม่เห็นครับ หัวเรือยังไม่เห็นครับ
ทีครับ ต่างชาติแน่นอนครับ confirm
อยู่ตรงหัวเรือ บูดยาวหนึ่งครั้ง ยาวหนึ่งครั้ง ไม่น่าจะมี
คุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมคะต่างชาติแน่นอนครับอันนี้คือตอนที่เรือหลวงศรีราชาเนี่ยกำลังไปตรวจสอบออกไปปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนเส้นทางที่จังหวัดนราธิวาสเกาะโลซินจังหวัดสงขลา
ออกปฏิบัติภารกิจทีนี้พอมองไปในน่านน้ำเนี่ยเจอเป็นอะไรล่ะ
เรือต้องสงสัยสองลำคือเอ๊ะสองลำนี้คือเขาวิ่งห่างจากกัน

ทีนี้เรือหลวงศรีราชาก็เลยนำลูกเรือทั้งหมดเนี่ยห้าคน

แล้วก็ส่งชุดตรวจค้นสามนาย
ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่ตัวเรือ
แล้วก็ทดลองข่ายวิทยุมดดำ
ทีนี้พอติดต่อประสานงานกันได้ปั๊บเนี่ย
เรือหลวงศรีราชาก็เลยมีการปลดเชือก
จะไล่ติดตามเรือต้องสงสัยอีกลำนึงถูกไหม

แต่ทีนี้ตอนที่เอาเรือออกจากเรือลำแรกได้แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ

บอกว่าเจอเป็นควันออกมาจากเครื่องจักร
แล้วหลังจากนั้นไฟมันลุกไหม้เลยค่ะ
เดี๋ยวดูจังหวะที่ไฟมันลุกไหม้หน่อยนะคะ
โอ้โหดอมคะตอนแรกนี่คือเป็นควันขาว

ไปรับกลับขึ้นมาบนเรือใหญ่เรือหลวงศรีราชา

ในเรือนั้นเรือประมงเวียดนามมันมีถัง

เรือใหญ่เรือหลวงศรีราชาไม่กล้าที่จะเอาเรือไปใก

ถ้าเกิดเข้าไปใกล้เอ๊ะมันจะมีถังแก๊สระ เบิดบึ้มบ้าม ขึ้นมาหรือเปล่า โอ้โ ห

ซึ่งตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบเนี่ยนะ
เรือประมงเวียดนามที่คุณผู้ชมเห็นน่ะ

ทีนี้ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองนะคะ
พลเรือโทสุนทรคำคล้ายก็เลยสั่งการให้เรือหลวงศรีราชา ทัพเรือภาคที่ สองเนี่ยเรือประมงต้องสงสัยครับ

แล้วก็ไปเทียบท่าที่ฐานทัพเรือสงขลา
ทัพเรือภาคที่สองตอนหกโมงเย็น
ก็สามารถเอาเรือเข้าเทียบท่าได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ลูกเรือประมงเวียดนามห้าคนเนี่ยก็ต้องส่งที่สภ.เมืองสงขลาดำเนินคดี

ก็คือการใช้เรือประมงไร้สัญชาติทำประมงในเขตประมงน่านน้ำไทย
แล้วก็ร่วมกันทำการประมงพาณิชย์ไม่มีใบอนุญาต
ทำการประมงในเขตการประมงไทย
ทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมเรือโดยไม่ได้รับอนุญาต
ทีนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดมาดูจากข้อมูล จากสถิติเนี่ยนะคะอืม
การจับกลุ่มเรือประมงต่างชาติอย่างเรือเวียดนามในพื้นที่ทัพเรือภาคที่
เนี่ยเอาง่ายนะสำหรับปีงบประมาณหกห้า
ครั้งนี้เป็นการจับกลุ่มได้ครั้งที่สิบหกแล้วนะคะ
แล้วจำนวนเรือที่จับได้ก็ไม่ใช่สิบหกลำคุณผู้ชม
เพราะว่าบางครั้งมันจับได้มากกว่าหนึ่งลำ
จับได้มาทั้งหมดแล้ว ยี่สิบสอง ลำค่ะ
ผู้ควบคุมเรือพร้อมกับลูกเรืออีกหนึ่งร้อยสี่คนนะคะ